ที่อ่างทองคุณผู้ชมเมื่อเกือบสักสามปีที่แล้วคือปีหกหนึ่งนะฮะ
มีคนเข้าไปขุดลอกคลองชนประธานไปเจอศพผู้หญิงคนหนึ่ง
ลักษณะเหมือนถูกยิงเจาะกระโหลกเสียชีวิตขึ้นอืดและจำสภาพใบหน้าไม่ได้แล้ว
ตำรวจสืบไปสืบมาก็ไปเจอตัวผู้ชายคนหนึ่งที่ไปคบแบบเชิงชู้สาวกับผู้หญิงคนนี้
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ฆ่าผู้หญิงคนนี้
แต่เขาคบกันจริงแต่ว่าไม่รู้เห็นกับเรื่องของการตายของผู้หญิงคนนี้นะครับ
สุดท้ายก็ตามไปรวบตัวได้เป็นถึงจ่าสิบเอกด้วยนะครับ
ช่วงสายที่ผ่านมาครับที่สพโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
นำโดยพลตำรวจตรีชนะยุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์นะครับ

เขาก็มีการประชุมติดตามความคืบหน้าของคดีที่มีการไปพบศพนางสาวเพ็ญนภาบุญหนักอายุสามสิบสามปีนะครับ
เป็นศพถูกทิ้งลอยอืดอยู่ในครองชลประธาน
หมู่สองตำบลบางรกรรม อำเภอโพทองนะฮะ
ก็ไปเจอตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพัน
จากการรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะ
แล้วก็มีการรวบรวมต่างไปถึงสารทหารมณฑนทหารบกที่สิบ
แล้วก็มีการออกหมายจับบุคคลใกล้ชิดกับผู้ตาย
ก็คือจ่าสิบเอกกิตติศักดิ์เครือทองอายุสี่สิบห้าปี
เบื้องต้นเนี่ยไปจับกลุ่มมาแล้ว
ค่ะ แต่เขาให้การปฏิเสธ
ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ยอมรับรู้จักจริงสนิทกัน
ก็คบกันเชิงชู้สาวกับผู้ตายนี่แหละนะฮะ
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งเมื่อวันที่สิบสามพฤศจิกายนหกหนึ่ง
มีลูกจ้างของกรมชนประธานเขาขับรถแบ็คโฮลไปขุดลอกครอง
วัชพืชออกแล้วไปเจอศพผู้หญิงลอยอืดกลิ่นเหม็นทีเดียว
ลักษณะนอนคว่ำหน้าอยู่นะฮะศีรษะนี่มีผมเหลืออยู่นิดเดียว
ขมับซ้ายมีรอยของปืนทะลุกกหูขวาไป
มีการยิงแบบทะลุไปเลยนะฮะคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า วัน
สภาพศพเนี่ยเน่าเปื่อยขึ้นอืดจนจำสภาพไม่ได้นะฮะ
ก็เลยมีการส่งศพผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยา
เพื่อทำการตรวจหาอัตลักษณ์บุคคลจนทราบว่าผู้ตาย
นี่คือคนนี้นะฮะนางสาวเพ็ญนภาซึ่งเป็นชาวศรีสะเกดครับ
หน้าตาดีทีเดียวนะจากนั้นตำรวจก็เลยสืบไปหาหลักฐาน
จนกระทั่งรู้ว่าคนร้ายคือจ่าสิบเอกกิติศักดิ์แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานแล้วก็สอบสวนผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะฮะ
หลังจากสอบสวนไปแล้วแต่ว่าก็มีการนำผู้ต้องหาไปฝากขังที่เรือนจำมณฑลทหารบกที่สิบสามจังหวัดลพบุรีนะ
เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปเพราะว่าผู้ต้องหานั้นเป็นทหารด้วยนะครับ